คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อย
ฟันมาฟันกลับเลือดอาบทั้งคู่แล้วฮะ
เพราะว่าลูกจ้างควงอีโต้มาฟันผู้จัดการเลยนะฮะ

แต่ตัวผู้จัดการบอกว่าโอ้โหจะไม่ดุด่าได้ไง
สงกรานพอไปเล่นมาแล้วนอนทั้งวัน
ไม่ยอมทำงานเลยเลยเป็นเหตุการณ์เลือดอาบทั้งคู่แบบนี้นะครับ
โอ้โหเข้าใจผิดกันเฉย
แต่คุณผู้ชมนี่คือคนที่เพิ่งฟันกันมา
จนหัวแบะเลือดไหลอาบ

แต่ตอนท้ายเขาดีกันแล้วนะโอ้โหแต่เลือดโชคแบบนี้เนี่ยนะ

คุยกันแล้วนะฮะเข้าใจกันผิดนะฮะ

เหตุการณ์ที่คนแรกก่อนผู้จัดการบริษัท

คือนายนำเกียรติอายุสี่สิบเอ็ดปี
ก็ยืนรอทำแผลในสภาพเลือดไหลอาบหน้า

เคียงข้างกันก็คือนายเศษซิรินะฮะ

ก็มีบาดแผลถูกฟันที่หัวเลือดไหลอาบหน้า

สภาพไม่ต่างกันคุณสองคนสภาพไม่ต่างกัน

ใช้มีดอิโต้ฟันหัวกันนะคุณ

ในตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองชนบุรีนะครับ

สภาพคนเจ็บทั้งสองคนต้องรีบประถมพยาบาล
ส่งโรงพยาบาลนะฮะแต่ยังพอพูดคุยกันได้

ก็พบว่ามีมีดอิโต้หนึ่งเล่ม

สอบสวนทั้งสองคนนะก็ให้การแบบนี้

และเคลียร์กันจบแล้วนี่เป็นความเข้าใจสั้น
โดยแต่ละคนนะคุณ

ต้องไปเย็บที่หัวสี่เข็ม
เข็มแล้วครับทีนี้ตัวผู้จัดการเนี่ย

ทันใดนั้นนายเศษสิริลูกจ้างเนี่ย

ไปหางานอื่นทำดีกว่า

ผู้จัดการพยายามแย่งมีดอิโต้จน
อยู่ในมือมาได้นะฮะก็เอาฟันกลับไป
แต่คนงานในโรงงานห้ามเอาไว้นะครับ
ทีนี้ภรรยาของผู้จัดการเล่าให้ฟังบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
ตัวสามีฉันซึ่งเป็นผู้จัดการก็ดุด่าลูกน้องไป
ดุด่าไปว่าอะไรรู้ไหมเนี่ยสงกรานก็ให้ไปเล่นน้ำมา
พอไปเล่นน้ำมาแล้วก็เอาแต่นอนไม่ยอมทำการทำงาน
จนนายเศษสิริลูกจ้างโมโหก็เลยก่อเหตุดังกล่าวนะครับ
เรื่องนี้นะฮะคนงานในโรงงานก็บอกว่า
คือนายเศษสิริลูกจ้างก็ชอบบ่นแล้วก็ชักสีหน้าใส่นายจ้าง
ผู้จัดการไม่ยอมทำตามที่ผู้จัดการสั่งนะครับ
พอเมาได้ที่ก็มักจะหาเรื่องและมีปากเสียงกันบ่อยครั้ง
กับตัวผู้จัดการเนี่ยฮะคุณผู้ชมล่าสุดทั้งสองคน
ออกจากโรงพยาบาลแล้วนะฮะแม้ว่าจะมีการลงบันทึกประจำวัน
ไว้ที่สพเมืองชมบุรีแต่ไม่เอาผิดไม่เอาความกันนะคุณ
เพราะบอกเป็นความเข้าใจผิดนะฮะไม่มีการแจ้งความดำเนินคดีต่อกัน
หลังเหตุการณ์นี้ก็ไม่รู้ว่าทั้งคู่จะทำงานด้วยกันได้หรือไม่นะครับ
หรืออาจจะตกงานทั้งคู่ เพราะว่าถูกเจ้าของบริษัทไล่ออกหรือเปล่า
ค่ะนะฮะโอ้โหคุณผู้ชมฮะแล้วฟันกันหัวแบะในที่ทำงานเนี่ยนะฮะ
นั่นน่ะสิดูข่าวนี้หันมาถามหัวหน้าก่อน
เราจะไม่เข้าใจกันผิดใช่ไหมคะ ไม่ไม่ไม่ฮะแม่ต้องให้เจ็บตัวกันก่อน
ถึงจะมาเข้าใจกันถูกใช่ไหมฮะ กลัวเหลือเกินเห็นแบบนี้